พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยถึงเหตุระเบิดที่ห้องจ่ายยาในทหารชั้นศัลยบัตรชั้นหนึ่ง
อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบสี่ คนและเฝ้าดูอาการอีก สาม คน
โดยยืนยันว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นเหตุระเบิด
แต่ยังไม่สามารถระบุชนิดได้
ซึ่งในที่เกิดเหตุพบแผงวงจรสายไฟถ่านไฟฉาย
คาดว่านำใส่ภาชนะบรรจุมาวางไว้
ซึ่งเป็นจุดที่คนทั่วไปสามารถเข้าออกได้
มีรัศมีการทำลายล้าง สองถึงสาม เมตร
ขณะที่ยังไม่สามารถระบุแรงจูงใจได้ว่า
หวังผลให้เสียชีวิตหรือสร้างสถานการณ์
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ

พร้อมกับสั่งการให้เร่งตรวจสอบพื้นที่อื่น
ทุกจุดในโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัย